มาดูเรื่องของความรุนแรงอีกหนึ่งเหตุการณ์
สาวธอมกับแฟนสาวที่ชื่อว่าน้องฟาง
เมื่อวานนี้เราเล่าไปเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพักที่จุดเกิดเหตุก็คือในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหก
กับภาพที่ถ่ายโดยโทรศัพท์มือถือของผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้สาวธอมทำร้ายร่างกายน้องฟางเจ็บหนักนะคะ
กระดูกรองเบ้าตาเนี่ยแตกฟันแตกแล้วก็หมอนรองกระดูกเนี่ยโอ้โหได้รับความเสียหาย
ก็คือต้องพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนานแล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดด้วย

คือน้องฟางเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาก็ลงไม้ลงมือไปด้วยเหมือนกัน
ตบหน้าสาวธอมแล้วเขาก็สู้แต่สู้ไม่ได้
คือน้องฟางเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
คือก็จริงก็คบหาดูใจกับสาวธอมคนนี้เจ็ดปีแล้ว
คบหาดูใจกันตั้งแต่เรียนอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดสุโขทัย
แล้วก็คืนที่เกิดเหตุเนี่ยน้องฟางดูโทรศัพท์มือถือของแฟนธอม

พอเอาโทรศัพท์มือถือมาดูปุ๊บแฟนธอมเปลี่ยนรหัสเข้าไปดูไม่ได้
ก็เลยปลุกเรียกมาคุยแฟนธอมโมโหก็เลยเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ดื่มไปสังสรรค์กันมาแล้วก็กลับมานอนที่ห้องเพื่อน
เนี่ยค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้สาวธอมขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
เพราะว่ามีผู้หญิงชุดดำเข้ามากับแฟนเขามาช่วยให้แฟนถ่ายคลิปโดยโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ผู้หญิงชุดดำไปช่วยไปคุยจนสาวธอมขอโทษขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ฟางยกมือไหว้กราบขอบคุณผู้หญิงชุดดำคนนี้ถ้าไม่มาช่วยเนี่ย
โอ้โหอาจจะเจ็บหนักกว่านี้ เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ครับ
แล้วก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในหลังประตูเนี่ยหลายคนมีรอปภเห็นเหตุการณ์
ก็เป็นประเด็นเรื่องของการที่ว่าทำไมเห็นเหตุการณ์แล้วไม่ให้ความช่วยเหลือ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ธอมคนนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็ออกหมายจับนะคะ
ก็เป็นหมายจับสารอาญาที่ หนึ่งหกเจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
สาวธอมคนนี้ชื่อว่านางสาวกาญจนาสินประเสริฐ
หลังเกิดเหตุเขาหนีกลับบ้านไปอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ครับ
คือตำรวจบอกว่าหลังจากติดตามเรื่องของคดีนี้
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีการประชุมกันนะคะคือ
ทางพลตำรวจรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานกับทางตำรวจสนพหนโยธิน
เขาก็ประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี
สอบพยานไปสามปากนะคะปากแรกแน่นอนก็คือ
ผู้เสียหายก็คือน้องฟางนะคะนางสาวพิมพิไลปักศรี
ได้รับบาดเจ็บคือเจ็บหนักนะคะแล้วก็สอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ได้คุยกับคุณหมอที่รักษาอาการบาดเจ็บของน้องฟาง
หลักฐานคือกล้องวงจรปิดที่หอพักตำรวจบอกว่าหลักฐานมันชัดมาก
คือมันเพียงพอต่อการขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ตำรวจบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ไม่ต้องรอออกหมายเรียกก่อน
ออกหมายจับได้เลยเพราะว่าพฤติการของสาวธอมคนนี้คือมีพฤติการหลบหนี

แล้วก็ได้หลักฐานเป็นใบแพทย์นะฮะคำยืนยันจากแพทย์ว่าผู้เจ็บเนี่ยจากที่เมื่อวานี้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วผลการตรวจสอบของแพทย์เนี่ยระบุยืนยันมาแล้วว่าบาดเจ็บสาหัส

ก็ไม่ต้องออกหมายเรียกแล้วสามารถออกหมายจับขอสารออกหมายจับได้เลย
ตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
โทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปีนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะ
คือตำรวจบอกว่าดูผลการตรวจร่างกายที่คุณหมอส่งมาให้แล้ว
น้องฟางก็คือขอบเบ้าตาเนี่ยแตกฉีกใบหน้ามีแผลหน้าบวมฐานกระดูกรองลูกตาแตก
กระดูกฟันแตกกระดูกกดทับเส้นประสาท
คือต้องรักษาตัวนานเกินกว่ายี่สิบวันแล้วก็ต้องผ่าตัดด้วยนะคะ
ฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดถึงคดีนี้ค่ะ
คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่บาดเจ็บสาหัสโทษถึงสิบปี
นะครับจำคุกแต่หกเดือนถึงสิบปีนะครับ
โทษถึงสิบปีแล้วก็เป็นเรื่องที่

หนนะครับกับสืบ บกนสอง
ท่านผู้การเอกชัยก็ได้สั่งให้ติดตามนะครับ

สาวธอมที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายน้องฟางนะคะ
ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของคนที่ยืนอยู่ในเหตุการณ์

อันนี้จะมีความผิดหรือไม่
ทางตำรวจท่านก็บอกว่า
คือไม่สามารถเอาผิดตามมาตรา สามเจ็ดสี่ ที่ทนายออกมาบอกได้อะค่ะว่า
ถ้าเห็นการก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตแล้วไม่ช่วย
มันมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา๓
มีทั้งโทษจำคุกมีทั้งโทษปรับ
ทางตำรวจบอกว่าเอาผิดไม่ได้เพราะว่า
หนึ่งเลยคือรอปภที่เห็นเหตุการณ์ที่ชื่อว่านายอองโซอู

เขาบอกว่าเขาตะโกนห้ามแล้ว
ตะโกนห้ามแล้วว่าอย่าทำร้ายฝ่ายหญิงแต่ธอมไม่หยุด
แล้วธอมตะโกนขู่กลับมาว่าอย่ามายุ่งไม่งั้นเดี๋ยวโดนด้วย

แล้วนายอองโซอูคนนี้ก็โทรไปแจ้งตำรวจสนพหนโยธิน
แล้วก็ให้สายตรวจมาในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจเขาบอกว่าคือ
นายอองโซอูเนี่ยก็กลัวจะถูกทำร้าย
แล้วก็ไม่ได้ไม่ช่วยเลยซะทีเดียวเขาก็โทรแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจมาตรงนี้เนี่ยก็เลยไปเอาผิดไม่ได้ตามมาตรา
สามเจ็ดสี่ ครับนะคะทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่าสาวธอมหนีไปเนี่ย
ไม่ทำร้ายต่อและหนีไปเลยเนี่ยก็เพราะว่ามีคนมาช่วย
ก็คือผู้หญิงชุดดำเขามากับแฟนนุ่ม
เขาให้แฟนนุ่มใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วผู้หญิงชุดดำคนนี้ก็ช่วยคุยจนสาวธอมก็ขอโทษ

น้องฟางที่รับบาดเจ็บก็ถึงขั้นโอ้ยกมือกราบขอบคุณเลย
เพราะถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่มาช่วยเนี่ยอาจจะเจ็บหนักกว่านี้
ผู้หญิงชุดดำคนนี้เนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวแพรดาวศิวะภูวดลพิทักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
เขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเขากลับมาจากกินข้าวกับแฟนนุ่ม
ก็เอารถไปจอดที่ลานจอดรถ
ลานจอดรถนี้เนี่ยกำแพงติดกับหอพักนี้
พอเอารถไปจอดปุ๊บได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอน
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องเสียงดังเลยมาจากหอพักนี้
กับแฟนนุ่มก็เลยมองดูมันมีรูให้มองจากกำแพงอะค่ะ
ก็เลยมองดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ก็เห็นเหตุการณ์ว่าธอมคนนี้ทั้งเตะทั้งต่อย
น้องฟางเนี่ยฟุบลงไปกับพื้น
แฟนนุ่มทนไม่ไหวนะตะโกนต่อว่าเลยว่า

เขาก็เลยเอารถจักรยานยนต์ไปจอดตรงทางเข้าหอพัก

คุณแพร่ดาวกับแฟนตกลงกันว่าไม่ไหวละ
ทนดูแบบนี้ไม่ได้แล้วต้องไปช่วย
ถ้าไม่ช่วยโอ้โหน้องฟางอาจจะตายแน่
คือตอนที่สาวธอมหยุดไปแล้วเนี่ยที่เขาทักไป
แล้วเขาก็คิดว่าจะจบแล้วไง
สาวธอมหยุดไปแป๊บเดียว แล้วลงมือทำร้ายอีกใช่ค่ะ
เขาก็เลยบอกทนดูเฉยไม่ได้

ก็เลยไปนะคะคุณแพร่ดาวไปกับแฟนนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าแถวรอบหอพักนี้
จริงก็เป็นสถานบันเทิงนะคะ
คนก็เยอะนะคะแต่คนไม่ได้เข้าไปช่วย
แต่คุณแพร่ดาวก็บอกว่าคือทุกคนอาจจะกลัว
คือกลัวว่าธอมคนนี้อาจจะมีอาวุธ
กลัวว่าถ้าเข้าไปช่วยมันอาจจะไม่คุ้ม
อันนี้เธอก็มองโลกแง่ดีว่าคนคงอาจจะไม่กล้าไปช่วยนะ
ทีนี้พอเธอกับแฟนนุ่มไปถึงหอพักนี้
ก็เห็นแล้วว่าธอมเขาไม่ได้มีอาวุธอะไร
คุณแพร่ดาวก็เลยบอกแฟนหนุ่มว่ารอตรงนี้เถอะถ่าย
เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้

อยู่ตรงนี้ทำแบบนี้ไม่ต้องมาห้ามไม่ต้องมาช่วยเนี่ย
เพราะกลัวว่าแฟนเธอจะไปห้าม
แล้วก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับไปทำร้ายร่างกายสาวธอม

แล้วก็มีผู้ชายคอยดูคอยกันเชิงให้
เชื่อว่าธอมคงไม่กล้าทำร้ายร่างกายอะไรเธอ
เธอก็เลยคุยให้เป็นคนเจรจาเป็นคนคุยให้
เดี๋ยวให้คุณแพร่ดาวเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังค่ะ

เอามอเตอร์ไซค์ขับอ้อมไปดูซิอะไรอย่างนี้

จังหวะนั้นที่เราเห็นคือคนก็เดินผ่านไปผ่านมา
ถ้าเห็นตอนกลางคืนมันจะมีร้านเหล้าอะค่ะเยอะมากเลยตรง
ตรงนั้นประมาณสองล้านแล้วคนมันเยอะอะ
มันจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะ
แต่ว่าเราก็งงว่าทำไมไม่มีใครเข้าไปช่วย
คนตึกข้างก็แบบเฉง้อดูอย่างนี้

แล้วก็ประจวบเหมาะกับเราเห็นพี่ผู้ชายดันประตูประตูโยกเลยอะ
มันก็ออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็คุยกับแฟนแล้วว่าดูก่อนว่าเขามีอาวุธไหม

ก็เลยบอกแฟนว่าให้แฟนถ่ายคลิปให้อย่าทำร้ายเขา
เรารู้ว่าแฟนเราใจร้อนเราก็เลยบอกว่าไม่อยากให้แฟนทำร้ายเขา
ถ้าฟังจากคุณแพรวดาวเนี่ยไม่ได้มีแค่คนที่อยู่แถวนี้แล้วเห็นกันเยอะ

เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าไปช่วยแล้วเราจะได้รับอันตรายหรือเปล่าเนี่ย

ใช่ นะคะ คุณแพรวดาวเขาเลยบอกว่าคือ ไม่อยากจะให้มาว่าว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยแรงน้ำใจ

แต่เชื่อว่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเพราะธอมก็ตะโกนขู่ เนี่ย อืม
แล้วทุกคนก็ไม่รู้ว่าธอมมีอาวุธมีอะไรหรือเปล่าคุณแพรวดาวบอกแบบนี้นะคะ
แต่พอสาวธอมคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ
คุณแพรวดาวบอกว่าเขามาช่วยนะคะก็มาช่วยปฐมพยาบาล
แล้วก็โทรศัพท์ติดต่อญาติของน้องฟางนำตัวน้องฟางไปแจ้งความแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งก็เป็นตอนที่ธอมออกไปแล้ว

คือเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นบ่อยเราจะเห็นเยอะจะเป็นคู่กรณีแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย
และฝ่ายที่กระทำเขามักจะข่มขู่คนอื่นที่เห็น

อย่ามายุ่งนะไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง
เป็นเรื่องผัวเมียนะอย่ามายุ่งอะไรแบบนี้ค่ะ
เรกเกเลจะไปทำร้ายชาวบ้านอะไรเขาก็จะบอกก็จะขู่ว่าอย่ามายุ่ง
คือแน่นอนแล้วว่าทุกคนก็ต้องคิดถึงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักด้วย
มันเหมือนกรณีคนตกน้ำ

ใช่ค่ะใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ดูแลหอพักเขาบอกเขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่